ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงนี้เตือนภัยชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่ผู้สูงอายุที่ลูกหลานให้อยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิมีคนร้ายสายเดี่ยวก็ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเป็นเซลล์ขายของ
ตีสนิทพูดคุยแล้วก็จับเนื้อจับตัวคุณยายวัย แปดสิบแปด ปีนะคะ
สอบถามว่าเป็นยังไงปวดเมื่อยเนื้อตัวบ้างไหมแล้วก็บีบนวดให้
แล้วก็ฉวยโอกาสขณะที่คุณยายเผลอหยิบเงินในกระเป๋าไปได้กว่า ห้าพัน บาททีเดียว
แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้เลยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
ไปเบิดล่ะมันก็จกเอาทั้งนั่นล่ะทั้งถุงทั้งห่อเนี้ยห่อมันล่ะกระเป๋าล่ะเอาไป
นางจันพลเดชอายุ แปดสิบแปด ปี ชาวตำบลแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ

เป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
อ้างเป็นเซลล์ขายเครื่องดื่มชูกำลัง
ทำทีเข้ามาตีสนิทมานวดมาคลำตัวว่าเจ็บตรงไหนบ้าง
หลอกชวนคุยและใช้จังหวะทีเผลอ
ขโมยเงินที่อยู่ในกระเป๋าไป ห้าพันห้าร้อย บาท
ก่อนจะมารู้ตัวอีกทีคนร้ายก็หนีไปแล้ว
คนร้ายรายนี้ยายจันทร์บอกว่ามาตัวคนเดียว
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดในบ้าน
แล้วก็พุ่งเข้ามาจับเนื้อจับตัวเลย

ซึ่งโชคร้ายวานนี้เอาเงิน ห้าพันห้าร้อย บาท

จึงถูกคนร้ายรูดซิปและเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัว
ยายจันยังฝากวิงวอนขอให้คนร้ายนำเงินมาคืน
เพราะเงินก้อนนี้เป็นเงินที่ได้มาจากเบี้ยอย่างชีพ
อุตส่าห์เก็บไว้ซื้อยายามจำเป็น

หลายคนก็ตกใจและบอกว่า

ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในหมู่บ้าน
คนร้ายรายนี้น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่

ก็เกิดเหตุลักษณะเดียวกันกับหมู่บ้านใกล้

ตบทรัพย์ไปหลักหมื่นบาท
บ้านเฮาบ่เคยมีพฤติกรรมจังซี่ดอก เกิดมาเป็นห้าสิบปีเราบ่เคยเจอหัวก็เจอปีนี้เนาะ บ้านเฮาบ่มีเลยล่ะ คนสิเป็นจังเสีย คนติดยา
ติดมาติดกาวก็บ่มีบ้านเฮาเนี่ย เฒ่าเราก็ตอบบ่ได้จำหอดผู้เขา เด็กน้อยวัยรุ่นจังซี่

เขาก็มีพ่อมีแม่ปกครองดูแลอยู่

ถือว่าเป็นครั้งแรกในศตวรรษ

นี่บ่เคยมีหัวก็มีนี่ล่ะ

ทางตำรวจสพแก้งเคราะห์ได้นำ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านไปตรวจสอบแล้ว
พร้อมกับสอบปากคำคนในหมู่บ้านเพิ่มเติม

เร่งติดตามคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด

และวางแผนลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว

ในพื้นที่ตำบลแก้งคร้อด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน